ส่วนช่วงแรกเราไปไขคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กาฬสินธุ์ครับ
ก็เป็นความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่มีสองสาวชาวลาว
ถูกฆ่าแล้วก็นำศพไปหมกทิ้งไว้ในป่าละเมาะข้างทาง
ครับล่าสุดนี้ตำรวจกาฬสินธุ์สามารถรวบตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
ซึ่งเบื้องต้นให้ข้อมูลบอกว่าคนที่จ้างวานไม่ใช่ใครอื่นครับ
เป็นนายจ้างหญิงชาวลาวและตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่
สาเหตุการจ้างวานฆ่าในครั้งนี้เบื้องต้นคือน่าจะมาจากความขัดแย้ง

พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่
แถลงความคืบหน้าในคดีฆาตกรรมนางกองคำอายุ สี่สิบ ปี
และนางสาวจันสมรอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
ซึ่งเป็นชาวเมืองชัยบุรีแขวงสวรรณเขตประเทศลาวครับ
โดยจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ ห้า คน เป็นชาวไทยเป็นผู้ชายเนี่ยสามคน
ผู้หญิงอีกสองคน แต่มีหญิงสัญชาติลาวอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้จ้างวาน
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังคงหลบหนีการจับกลุ่มอยู่นะครับ
ตำรวจบอกว่าสืบทราบว่าผู้ตายทั้งสองนั้นเดินทางเข้าประเทศไทย
พรมแดนมุกดาหารเมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
และกลุ่มคนร้ายก็ล่อลวงผู้ตายขึ้นรถยนต์สองคัน
นำตัวผู้ตายไปที่ถนนเลี่ยงเมืองมุกดาหารดอนตาลครับ
แล้วจากนั้นคือใช้ปืนยิงผู้ตายทั้งสองจนเสียชีวิต
จากนั้นคือนำศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะอำเภอกุชินาราย

เวลาผ่านไปไม่กี่วันครับสามกันยายนที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายได้ห้าคน
พร้อมกับรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสองคันและปืนอีกหนึ่งกระบอก
ซึ่งการฆาตกรรมในครั้งนี้ผู้ต้องหาก็รับการว่าจ้างมาจาก
ผู้หญิงนะครับสัญชาติลาว สี่แสนบาท
โดยต้องการจะฆ่านางจันสมรเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
แต่ว่านางกองเนี่ยเดินทางมาด้วย ดังนั้นแล้วจึงจำเป็นต้องฆ่าปิดปากด้วยครับ
สำหรับสาเหตุในเบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความแค้นส่วนตัว
โดยสารจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นออกหมายจับผู้จ้างวานแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนก็จะเร่งดำเนินการตามกฎหมาย
ว่าด้วยการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนต่อไป
และบรรยากาศในวันนี้ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
เพราะว่าบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตนั้นเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
เพื่อไปจุดทูปเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายทั้งสองนั้นกลับบ้าน
ก่อนที่จะนำศพนั้นกลับไปยังประเทศบ้านเกิด
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ซึ่งคดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ